ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านเลยนะคะ
เพื่อไปหาทองคำกันค่ะ
เพราะว่ามีคนงานของบริษัทนะคะ
ที่เขาได้รับสัมปทานจากกรมทางหลวง
ระเบิดหินภูเขานี่ค่ะ
ในพื้นที่บ้านคำพอกหมู่สามตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
เขาจะก่อสร้างขยายถนนนะคะ สายมุกดาหารกุชินาราย ครับ
จากสองเลนจะเป็นสี่เลนแล้ว
ชาวบ้านมากันเป็นร้อยเอาอุปกรณ์มาเพียบเลยค่ะ
เอาอุปกรณ์เอาค้อนเอานู่นเอานี่ไปช่วยกันทุบหินภูเขา

เพราะว่าพอคนงานของบริษัทเขาระเบิดระเบิดหินภูเขาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามีก้อนหินสีทองคล้ายแร่ทองคำอยู่ตรงนั้น
ชาวบ้านก็เลยเนี่ยค่ะเอาค้อนเอาอุปกรณ์ไปขุดไปเจาะ
ก็ไปหาเพราะว่าชาวบ้านบอกตรงนั้นน่ะมันมี
หินที่ผิวสีทองระยิบระยับเหมือนแร่ทองคำ
แล้วก็ปากต่อปากบอกกันต่อมากันเป็นร้อยคนเลยนะคะ
ก้อนหินก้อนนี้นะที่อยู่บนมือนี้นะ
ระยิบระยับไหมคะ ไม่ใช่ทองที่ข้อมือคุณป้า
ที่ข้อมือน่าจะทองจริง โอ้ถ้าเจอแบบนั้นผมรีบไปเลยฮะ
ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านคำพอกผู้ใหญ่วุฒิอาทหารบอกว่า
จุดที่ชาวบ้านเจอก้อนหินที่มีสีทองคล้ายแร่ทองคำ
เป็นพื้นที่โครงการก่อสร้างถนนสี่เลนเป็นเส้นทางผ่านภูเขา
พอมีคนไปเจอก้อนหินที่ระยิบระยับเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านคำพ่อกับชาวบ้านงิ้วสองหมู่บ้านก็แห่กันมา
มากันเต็มเลยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดตรงนี้
เจ้าหน้าที่เคยขุดเจอซากเต่าดึกดำบันอายุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี
แล้วสภาพสมบูรณ์มาก
บริเวณหมู่บ้านคำพ่อเคยเจอแร่ทองคำมาก่อนนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอก ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
หินระยิบระยับที่เจอตรงนี้เป็นแร่ทองคำจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านจะได้หายสงสัยอะค่ะ ครับ
ที่ด้านหลังของผมคือด้านขวามือนะครับ
จะเป็นแหล่งค้นพบ แร่นะครับคล้ายทองนะครับ
ให้มาตรวจสอบให้ด้วยว่าเป็นเป็นแร่ชนิดไหนนะครับ จะเป็นทองหรือเป็นอะไรนะครับ
ฉะนั้นในอดีตนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
พื้นที่แถวนี้เป็นโครงการก่อสร้างทางหลวงแนวใหม่สายบ้านนาไคร้อำเภอคำชะอีนะครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกรสิน
และอำเภอหนองสูงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารระยะทางสามสิบหกกิโลเมตร
วงเงินงบประมาณเนี่ยสองพันหกร้อยห้าสิบล้านบาทเป็นการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมขนส่ง
โครงการพัฒนาเส้นทางระเบียงเขตเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกเชื่อมระหว่างไทยพม่าลาวแล้วก็เวียดนามนะฮะ
แต่ทีนี้ที่ชาวบ้านเห็นว่ามีการระเบิดหินแล้วมีแร่ทองคำปนกับหินแบบนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โพสต์เฟซบุ๊ก บอกว่าแบบนี้ครับ ดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็น่าจะแค่แร่พายไรล่ะครับไม่น่าใช่ทองคำหรอกครับ
เพราะปกติแล้วเราไม่พบแหล่งแร่ทองคำในบริเวณที่ราบสูงของภาคอีสานอย่าเพิ่งแตกตื่นดีใจกันไปขนาดนั้น
ก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันแล้วกัน แต่อาจารย์เจตดูแล้วบอกว่าไม่น่าใช่ทองคำนะฮะ